ยุคนี้สมัยเนี้ยจะรีวิวของดี
ธรรมดาธรรมดาโลกมันไม่จำเลยต้องทำให้เหนือความ
คาดหมาย อย่างนักร้องสาวสุดเซ็กซี่พี่ตั๊กแตน
ชลดาเงี้ย ขายคอลลาเจนทั้งทีต้องรับบทดา
ตีบทแตกท่านหนึ่ง กระดูกเรามันแข็งแรงขึ้น จะไปอึดอึดอึดอึดอึดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แบกข้าวสารแบกข้าวสาร อะฮือกินแล้วมันจะได้ผิวได้ผม ได้อารมณ์แบบคุณพี่ตะกแตนไหมล่ะคะ
ถ้าได้นี่จะเหมายกรังไปเลย
ก็ inner มาเต็มซะขนาดเนี้ยใครได้เห็นเป็นต้องละลายละลายแน่นอน
เจาะแจ๊ริมจอ